สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ

แต่เรายังมีอีกหนึ่งเมนูเส้นจากประเทศมาเลเซียให้ได้ริมลองกัน
ซึ่งจานนี้มีชื่อว่าฉากก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดสไตล์มาเลเซียค่ะ
จะใช้ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ไปผัดในกระทะด้วยความร้อนสูง
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วดำ
ใส่พริกกุ้งเนื้อหอยถั่วงอกต้นหอมและไข่
ก็จะกลายเป็นฉากก๋วยเตี๋ยวรสโอชะ
แต่รสชาติของฉาก๋วยเตี๋ยวในแบบโซอาเซียน

ตัวนี้อันนี้นะครับ

ก็คือเราจะใช้เส้นใหญ่ผัด
แล้วก็ใช้ความร้อนของไฟ
น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เส้นลงไปแล้วผัดให้หอม

ขอลองชิมหน่อยซิว่าซาก๋วเตี๋ทะเลรสชาติจะเป็นยังไง

ก็ยังมีอาหารขึ้นชื่อของหลายประเทศรออยู่
มาดูเมนูอื่นกันบ้างดีกว่านะครับเราจะเริ่มที่เมนูเส้นก่อนดีกว่า
อันนี้อะไรเอ่ย ตัวนี้เป็นก๋วยจับยวน ก๋วยจับยวนอ่า
เวียดนาม เราคุ้นเคย อยู่แล้วนะครับผมอ้าวอันนี้อะไรเอ่ยจากเวียดนามนะครับ
อันนี้จะเป็นเพื่อนบ้านของเราอามอกปลา กัมพูชา อามอก
คล้ายห่อหมกเนอะ ก็คือห่อหมกปลานั่นแหละนะครับ ใช่ใช่ก็คือห่อหมกนั่นแหละ
ว่าตัวห่อหมกเนี่ยมันจะแตกต่างจากห่อหมกบ้านเราก็คือ
จะมีส่วนผสมของถั่วลิสงป่น ที่มันจะทำให้ มีรสชาติความมัน
อยู่ในตัวแล้วก็ ตัวนี้ก็จะมาจาก อันนี้อะไรครับเนี่ย
ฟิลิปปินส์ เป็นอาโดโบสองสหายที่สองสหายก็คือมี ครับคืออะไรเอ่ย
มีทั้งไก่มีทั้งหมู ครับอโดโบถ้าผมให้เดาน่าจะเป็นว่าพะโล้เปล่า
คล้าย แต่ว่าตัวนี้จะมีรสชาติที่เปรี้ยว คล้ายคล้ายพะโล้นะ
เนาะถ้าพะโล้บ้านเราก็จะหวานประมาณหวานอืมอันนี้จะออกเปรี้ยว
ใช่จะออกเปรี้ยวหวานนิดหน่อย ตัวนี้ หลาเพชร อ่าแปลกดีอันนี้แหละครับ
หล่าเพชรมันคือ หล่าเพชรคือยำสลัดใบชาใบชาหมักอ่าเป็นของพม่า
ดูอย่างนี้เหมือนเมี่ยงคำใช่ใช่ใช่เหมือนเมี่ยงคำเลยก็คือวิธีรับประทานก็
คล้ายกันก็คือใบชะพูคุณน็อตเห็นเนอะ ก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ครับผม
ก็ห่อกันคล้ายคล้ายเมี่ยงคำเลยแต่ว่าตัวเนี้ยที่ไม่เหมือน ใช่
ใบชามาทำ นี่แหละครับ คืออะไร ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นบรูไน เป็น
ปลาสมุนไพรห่อใบเตย ใช่ครับ อ๋อเป็นปลาเหรอ เป็นใช้ปลาอะไรอะครับ
เป็นปลาเราใช้ปลากระพง ใช่ครับ ใช้ปลากระพงเลยนะ อ่า
มันจะมีกลิ่นเครื่องเทศอยู่ในตัวค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์
ของประเทศเขา นะครับเครื่องเทศที่เป็นเอกลักษณ์ ใช่
ตัวนี้เขาใช้อะไรอะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่หล่าที่ทางแขกแขกเขาจะ
เขาจะชอบกันนะครับอันนี้เย็นตะโฟใช่ไหม เย็นตะโฟ ใช่ครับอันนี้ไม่ต้องบอกเลย
เห็นปุ๊บรู้เลย ไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นของของใคร นะ
แหละครับผม ตัวนี้จะเป็นเพื่อนบ้านของเราเหมือนกันเป็นอ่า
หลวงพระบางสลัดหลวงพระบางหมูย่าง อืมมันต่างกับสลัดบ้านเรายังไงครับ
ความโดดเด่นของตัวนี้จะเป็นอยู่ที่ซอสคุณน็อต ซอสตัวเนี้ย นี่เหรอ
ใช่ครับจะทำมาจากไข่แดงต้มสุกกำลังดีแล้วมาปั่น
มันจะทำให้มีความมันกลมกล่อมเวลาเวลาเวลาทานก็คือลาดลงไปแล้วก็บิ๊ก
ทาน จริงจริงก็คล้ายคล้ายกับการทำมายองเนสนั่นแหละแต่เขาใช้ไข่แดง
ใช่ครับแต่ว่าไข่แดงตัวนี้จะเป็นไข่แดงที่ต้มสุกแล้ว
แต่ถ้าเป็นมายูเนสจะเป็นไข่แดง ที่ใช่ ใช่ครับ ไข่แดงดิบๆเนอะ ก็ต้องลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะครับ
นี่ก็ครบทั้งสิบประเทศเนอะก็สามารถที่จะมาลองรับประทานกันได้ที่โซอาเซียนแห่งนี้นะครับผม
ใช่ครับใครอยากจะลองอาหารเพื่อนบ้านของเราก่อนที่จะเดินทางไปก็ลองมาปรับรสชาติกันที่นี่ก่อน
ใช่ครับ รับรองว่าจะได้อาหารรสชาติที่ดั้งเดิมจริงๆนะครับผมร้านโซอาเซียนี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับเชฟครับ
ก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่มาจากต่างชาติ ก็จะมาทานบ่อย
ก็จะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมานะครับผมคนไทยก็ชอบทานเมนูอะไรกัน
ส่วนมากถ้าขายดีก็จะเป็นตัว เย็นตะโฟแบบบ้านเรา อ๋อ หลักซา ตัวนี้ครับ หลักซา
แต่ถ้าเป็นโซนกาแฟเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ชั่วโมงนะครับถ้าอยากจะมาลองชิมอาหารอาเซียนนะครับ
ก็เชิญที่โซอาเซียนได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณเชฟมากนะครับ

เห็นพี่น็อตเปรมไปกับเมนูเส้นและเมนูอื่น
จากทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนแล้วก็มีความอิดเบาๆ
แต่ความอิชชี่นี้นะคะแก้ง่ายนิดเดียว
ระหว่างหมี่โกเร็งลักษาซีฟู้ดและฉาก๋วยเตี๋ยว
เมนูเส้นชามไหนเป็นเมนูเส้นที่คุณชื่นชอบที่สุดพร้อมเหตุผล
เหตุผลใครถูกใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องมากที่สุดนะคะ
ก็รับบัตรกำนันแทนเงินสดมูลค่า ห้าร้อย บาท

ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง
พุธที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกบน Facebook เล่าเส้นเป็นเรื่อง
วันศุกร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
และเมนูเส้นชามต่อไปในย่านรัชดาพระรามเก้า
จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บแบบไทยที่อยู่ในตึกเดอะช็อปแกรนด์พระรามเก้า
หลังเซ็นทรัลพลาซาพระรามเก้าค่ะ
ซึ่งสูตรต้มยำของที่นี่เป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นคุณย่าคุณยาย
แล้วนำมาเติมความทันสมัยเข้าไปอีกหน่อย
กลายเป็นก๋วยเตี๋ยต้มยำตำลึงที่อร่อยลืมอิ่มไปเลยล่ะค่ะ
ถ้าพูดถึงเมนูก๋วยเตี๋ต้มยำนะครับผมเชื่อได้เลยว่า
คงจะเป็นเมนูในดวงใจของคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับด้วยความที่ว่าก๋วย
ต้มยำเนี่ยมีรสชาติที่จัดจ้านแล้วก็เครื่องเยอะ
จริงนะครับวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งร้าน
มาแนะนำนะครับกับร้านโจโฉก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงนะครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับว่าร้านนี้เขาจะมีสูตรเด็ดของก๋วต้มยำอย่างไรนะครับ
ไม่แน่หลังจากดูจบแล้วร้านโจโฉนี้อาจจะเป็นร้านในใจของคุณผู้ชมเพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมมาหาคุณ โจครับผมคุณโจอยู่ไหนครับ สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ร้านโจโฉค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วคุณโจอยู่ไหนครับอยากจะคุยกับคุณโจครับ
นี่คุณโจเหรอครับผมเอาตอนแรกนึกว่าคุณโจน่าจะเป็นผู้ชาย
แต่กลับกลายเป็นผู้หญิง อ้าวพูดถึงที่มาของร้านก่อนทำไมถึงตั้งร้านชื่อว่าโจโฉล่ะครับ ค่ะ
จริงก็มาจากชื่อโจรเลยค่ะแล้วก็จากที่มาเป็นโจโฉเนี่ยมี partner ซึ่งเป็นสามีชื่อโชติวัฒน์
มันก็เลยเป็นโจโฉ เราก็เลยบิดมาว่าแบบหา character อะไรให้ร้านดีก็เลยเป็นโจโฉละกันลูกค้าจะได้จำง่าย
แล้วทำไมเราถึงสนใจที่จะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะ จริงจริงก็เริ่มจากชอบทานนะคะชอบทานก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่ชอบทานเนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึง มันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยงั้นเราถ้าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงละกัน ครับ
คือโดยปกติก๋วยเตี๋หมูตำลึงที่เราทานเนี่ยจะอยู่ข้างนอกเป็นร้านห้องแถวเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวโบราณ ร้อนร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมันหาทานในห้างหรือว่าที่ที่เดินทางสะดวกยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่างั้นก็ก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงละกัน
จริงแล้วอาชีพปกติเราทำอะไรอะ จริงๆก็ ทำเป็น marketing มาก่อน อ๋อเป็นการตลาดมาก่อนนะ
แล้วก็มาสนใจเรื่องของอาหารก็เปิดร้านอาหารนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ หกปีแล้วค่ะ
หกปีแล้วเป็นยังไงบ้างผลตอบรับ ก็โอเคดีค่ะก็น่าจะมีที่ปีที่เจ็ดแปดเก้าไป เรื่อย โอ เคมีไปเรื่อยๆนะเอาจุดเด่นหรือว่าอาหารเมนูจานเด็ดของทางโจโฉเนี่ยมีอะไรบ้าง ๆจ
เมนูเด็ดเราก็อย่างที่บอกขายก๋วหมูตำลึงก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋หมูตำลึงค่ะ
แต่ว่ามันจะมีซิกเนเจอร์ของที่ร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงต้มยำน้ำข้นชื่อก๋วยเตี๋ยวโจโฉเลย ค่ะ อ่า สูตรต้มยำนี่เอามาจากไหนอะ
คิดเองค่ะ คิดเองเลยเหรอจากการที่ชอบลาดตระเวนเดินทางไปทานเรื่อย ก็คิดออกมาเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะ ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหมี่ผัดโจโฉกุ้งสดค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำโจโฉแล้วมีอะไรอีก อันนี้เป็นยังไงอะ
อันนี้จะเป็นใช้ซอสต้มยำเหมือนกันแต่ว่าเอามาผัดมันจะได้รสชาติของเหมือนผัดต้มยำอะค่ะ
จะเป็น แต่เป็นต้มยำแห้งอย่างนี้ใช่อ่าแต่เป็นสูตรของเราอะอีกเมนูนึงอะไรเอ่ย
เป็นไข่พะโล้ร้อยปีค่ะ ไข่พะโล้ร้อยปีมันดำมากใช่ไหมเนี่ย มาร้อยปีเลยค่ะ
ได้ยินสามเมนูแล้วน้ำลายไหลนะครับเดี๋ยวไปลองชิมกันเลยดีกว่า ไปครับ ค่ะ ค่ะ
ขอพักเรื่องราวของเมนูเส้นกันสักครู่แล้วกลับมาลุยกันต่อช่วงหน้านะจ๊ะ
เป็นสูตรลับความอร่อยโดยเฉพาะของโจโฉอย่างเดียวนะครับก็คือเมนู
ก๋วยเตี๋ยวโจโฉค่ะ หมี่ผัดโจโฉกุ้งสดค่ะ กับเมนู หมี่ผัดโจโฉกุ้งสดนะครับ เดี๋ยวเราชิมก่อนแล้วกันเนอะ
สะใจคอต้มยำจริงรสชาติจัดจ้านครบทุกรสมากเลยครับ ค่ะ
สัมผัสแรกก็คือจะมีความเปรี้ยวของมะนาวสดก่อนนะฮะตามด้วยความเค็มและความหวานแล้วก็ความเผ็ดนะครับ
แล้วก็รสชาติเข้มข้นจริง
จัดจ้านครบรสเหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างคือสัมผัสมากกว่า สัมผัสแบบน้ำกับสัมผัสแบบแห้ง
แต่โดยรวมแล้วรสชาติถือว่า ถูก
ปากคนไทยแน่นอนรสชาติจัดครบเครื่องจริงจริง
อย่างนี้เริ่มต้นราคาเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย อ่าเกี้ยวปลาท่าฉลอมทอดอยู่ที่หกสิบห้าบาทค่ะ
ห้าบาทนะครับ อ๋อไม่แพงเลย ตัวนี้ก็หกสิบห้าบาทเหมือนกันไม่แพงค่ะ
ไข่ร้อยปีล่ะ หกสิบห้าบาทเองเหรอ โอ้ดีเลย ตัวนี้เหมือนกันค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เล้งต้มแซ่บหม้อไฟร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ มาทานกันได้หลายคนนะครับผม